วันที่ทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ระดมสรรพกำลังเข้าค้นหา

ก็ตอนนี้การทำงานก็เป็นไปอย่างต่อเนื่อง
มีสัญญาณที่ดีออกมาบ้าง

เดี๋ยวเราจะมาประมวลเหตุการณ์ตลอดทั้งวัน
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับว่า
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืด

ไทยรัฐทีวีของเราจะประมวลภารกิจนะครับทั้งหมดการค้นหาตลอดทั้งวัน
เริ่มนะฮะจากเวลาสามนาฬิกานะครับ
ทีมสนับสนุนหน่วยซิลได้เร่งอัดอากาศคุณผู้ชม

เร่งอัดอากาศใส่ทางออกซิเจน
ส่งให้ปฏิบัติการภายในถ้ำต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้า
ขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายติดตั้งระบบสื่อสารทวนสัญญาณ
บริเวณปากถ้ำหลวงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารระหว่างพนักงาน
ผู้ปฏิบัติงานในถ้ำกับศูนย์อำนวยการ
ปรับแผนการกระจายกระแสไฟฟ้าภายในถ้ำหลวงด้วยเพื่อรองรับการทำงาน
รวมถึงแผนอพยพเคลื่อนย้ายทีมหมูป่าออกจากถ้ำหากว่าเจอตัวแล้ว
แล้วก็รองรับแผนเพิ่มการระบายน้ำโดยติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ขนาด ห้าร้อย กิโลวัตต์ เพื่อจ่ายให้กับระบบสูบน้ำภายในถ้ำทั้งหมด
ก็มีการแบ่งเป็น สาม จุดด้วยกันนะครับ
จุดที่ หนึ่ง จ่ายกระแสไฟฟ้าระยะทาง สองร้อย เมตร ให้เครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์จำนวน สอง เครื่อง
จุดที่สอง จ่ายกระแสไฟฟ้าระยะทาง สามร้อย เมตร ให้กับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ สอง เครื่อง
เครื่องสูบน้ำขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สอง เครื่อง เครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สอง เครื่อง
และจุดที่ สาม จ่ายกระแสไฟฟ้าระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ให้กับเครื่องสูบน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์จำนวน หก เครื่องด้วยกัน
ส่วนการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานก็มีด้วยกัน หนึ่งร้อย คน สับเปลี่ยนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อไม่ให้มีการเหนื่อยล้านะครับ
ขณะเดียวกันกรมน้ำบาดาลและผู้เชี่ยวชาญการขุดเจาะบาดาลได้มีการเตรียมขุดเจาะหลุมที่สามเพื่อเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำ
หลังจากตลอดวันสองวันที่ผ่านมามีการสูบน้ำน้ำออกค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยนะครับ ก็จะมีการขุดอีกหนึ่งบ่อนะเพื่อเจาะน้ำนะครับ
โดยขณะนี้บอกว่าลดระดับน้ำเนี่ยในถ้ำลงมาได้นะครับแล้วก็จะมีการ ลำเลียงท่อเส้นที่สามความยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรบริเวณปากถ้ำจุดสามร้อยเมตร
เพื่อระบายน้ำจากโถงปากถ้ำออกมาด้านนอกเพิ่มอีกด้วย ในลักษณะที่เหมือนกับการลักน้ำเนี่ยนะครับ โดยที่จะวางท่อขนานกัน สาม ท่อ ซึ่งจะทำให้การระบายน้ำนั้นเร็วขึ้นด้วย
แหล่งข่าวที่ดูแลเรื่องการวางท่อระบายน้ำให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าจากการเพิ่มท่อ เส้นที่สามนี้ทำให้สามารถระบายน้ำได้ถึงหกร้อยคิวต่อชั่วโมง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเป็นสัญญาณที่ดีเลยแล้วก็จะมีการเตรียมท่อไว้อีกจำนวนมากโดยมีแผนจะลากท่อเข้าไประบายน้ำในถ้ำระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับว่าฟ้าฝนเป็นใจหรือเปล่าข้างในจะเป็นอย่างไรก็ต้องประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่ง
นี่นะครับเป็นการทำงานเป็นภาพการสูบน้ำของเจ้าหน้าที่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมแหมได้เครื่องสูบน้ำนี่คุณผู้ชมเป็นเครื่องสูบน้ำพญานาค
โอ้โหกำลังการสูบมหาศาล ค่ะ ช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ เรื่องสูบน้ำพญานาค ถูก ต้อง ใช่
เอามาสามเครื่องเลยนะครับ นะมาช่วยระบายน้ำจากถ้ำอีกส่วนคือการเจาะน้ำบาดาลบอกว่าจะมีการเจาะน้ำบาดาลสูบออกมาจากในถ้ำสองจุดตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าบอกว่าสามารถสูบได้ในปริมาณมากแล้วก็บอกว่ามีการขุดเจาะน้ำบาดาลเพิ่มอีกหนึ่งจุดแล้วด้วยค่ะ ลึกไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรคุณผู้ชมนี่เป็นความคืบ

ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ประสานงานด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมด้านการค้นหาบนเขาขุนน้ำนางนอน ทีมลาดตระเวนสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงฝั่งด้านผาหมีเนี่ยนะนำโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ไปได้ สี่สิบ เมตร รวมตอนนี้เนี่ยเจ็ดสิบ เมตรแล้วนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าข้างในโพรงเนี่ยนะสามารถลงต่อไปได้อีก
แต่ว่าอุปสรรคก็คือมีเศษหินเนี่ยขวางทาง
แล้วก็บอกว่าหากนำออกมาเนี่ยนะฮะ ก็ยังเข้าไปได้ต่อ
จากนั้นบอกว่าจะมีการใช้เครื่องมือสแกนดูว่า
เหลือระยะทางอีกเท่าไหร่ที่จะทะลุไปภายในได้
ขณะที่การสแกนเจาะถ้ำด้านข้างที่อยู่ระหว่างการหารือกันอยู่ตอนนี้
เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่ใช้เจาะหนักมาก
หากยกผิดวิธีจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้
นอกจากนี้ได้ให้แพทย์ที่สามารถดำน้ำได้เตรียมความพร้อม
ซึ่งไม่ได้มองแค่ผลสำเร็จของปฏิบัติการ
แต่อย่างที่บอกไปมองข้ามไปถึงการดูแลรักษาพยาบาล
การดูแลครอบครัวและก็ญาติของทั้ง สิบสาม คนด้วย
ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยนะคะ
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วย
บัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือหน่วยซิล
ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในถ้ำหลวง
ที่ประกาศว่าการค้นหาทีมนักฟุตบอลหมูป่า
หากไม่พบเด็กหากไม่พบโค้ชที่ติดอยู่ในถ้ำสิบสามชีวิต
จะไม่เลิกภารกิจการค้นหาอย่างแน่นอนค่ะ
โดยปฏิบัติการหน้าที่วันนี้ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ
เพื่อให้หน่วยซิลเข้าไปตั้งกองบัญชาการบริเวณโถงที่สาม
เพื่อเข้าไปถึงหาดพัทยาบีชได้ไวที่สุด
เพราะว่าเวลาล่วงเลยมานานแล้ว
ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทีมงานด้วยนะคะ
โดยจะใช้ขวดอวกาศ สองร้อย ขวด
ผูกไว้ระหว่างทางเข้า
ทางเข้าไปทุกๆ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยแหละค่ะ ครับ
พร้อมกับอาหารที่เพิ่มพลังงานเข้าไปด้วย
แต่ ดูกระแส น้ำเนี่ยยังค่อนข้างแรงอยู่ ระหว่างการเดินทาง
ใช่แม้ว่าน้ำจะไม่ขุ่นมากเท่าไห
วิธีการเนี่ยตรงนี้ก็มันเป็นน้ำหมดเลยนะครับ

คือเราจะมีเชือกนำนะครับที่จะนำเอาพวกเราเนี่ยเข้าไปถึงจุดนั้นให้ได้

ในทุกจุดที่เราทำเนี่ยเราต้องเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ
ความปลอดภัยเป็นสำคัญเราจะถ้าเกิดความเสียหายมันจะไม่คุ้มนะครับ
ดังนั้นเราจะใช้วิธี ตอนนี้เราก็ระดมขวดอากาศมานะครับ
โดยที่ทุก ยี่สิบห้า เมตรของเชือกเนี่ยเราต้องมีขวดอากาศเนี่ยผูกไว้ตลอดเวลานะครับ
ที่ผูกไว้อย่างนี้ก็เพื่อนักดำน้ำเนี่ยที่เราที่จะเข้าไปถึง น้องให้ได้นะครับ
น้องเด็กให้ได้เนี่ยเมื่อไปถึงแล้วเราจะต้องเอาอาหารไปให้เขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในการเอาออกมาเราต้องหาวิธีนำนำออกมา
ไม่ใช่ใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
ประมาณก็น่าจะประมาณสักสามกิโลนะฮะที่จะต้องดำ

ขวดอากาศนะครับทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
เราจะต้องลากสายโทรศัพท์ไปด้วยเพื่อติดต่อกับน้องได้นะครับแต่สิ่งสำคัญนะวันนี้
เราต้องเร่งไปถึงน้องน้องให้ได้นะครับคิดว่าทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน
สื่อมวลชนจะมาถามผมว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอะไรเนี่ยนะครับ
ตั้งหลักกันใหม่แล้วก็ไปนะเช่นดำน้ำไปไปเจอกระแสน้ำวน
เรามาตั้งหลักก่อนคิดว่าเราจะต้องอุปกรณ์อะไรที่จะสู้กับน้ำต่อไปนะครับ
แล้วก็เราจะพุ่งไปได้เราเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ
ผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็ให้การสนับสนุนศูนย์นี้อย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีวันนี้เนี่ยก็จะเอาขวดอากาศมาประมาณสองร้อยขวดนะครับ
โดยที่ กองทัพอากาศช่วยขนมาให้เรานะครับแล้วก็มีกำลังมาสนับสนุนมากมาย
เราทำงานเต็มที่ครับไม่เลิกนะครับเราไม่พบเราไม่เลิกครับ
ขณะที่พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจการปฏิบัติงานของทั้งทหาร
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในพื้นที่แล้วก็ไปพบญาติของเยาวชนบางส่วน

ก็ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นยังคงทำงานยังคงพยายาม
เพื่อช่วยเหลือให้ถึงที่สุดต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กว่าจะนำน้องทั้งหมดออกมาได้อย่างปลอดภัย
พร้อมทั้งขอยืนยันว่ากำลังของกองทัพทุกคน
โดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ยังคงมีกำลังใจดี

โดยกองทัพพร้อมสนับสนุนทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเด็กทุกคนออกมาให้ได้ค่ะ ผมว่ามีทั้งกองทัพไทยกองทัพทุกทุกเหล่าทัพครับ ทุกเหล่าทัพนะแล้วก็มีอะไรที่ทางกระทรวงกลาโหมท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สั่งการผ่านมาว่ามีอะไรที่จะให้ทางผู้บัญชาได้สั่งการซึ่งไม่
ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะมีรายงานว่าหน่วยซิลได้เข้าสู่ห้องโถงสาม

นำทางไว้ที่สามแยกได้ระยะทาง สี่ร้อย เมตร
ได้ขอรับการสนับสนุน Emergency Foil Spray Blanket
หรือว่าผ้าห่มอวกาศให้ความอบอุ่น
เนื่องจากว่าอากาศในถ้ำเริ่มหนาว
และเสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่ก็เปียกเป็นเวลานานด้วย
หลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลดังกล่าวออกไปทางสื่อต่างๆ
ชาวโซเชียลระดมกำลังขอความช่วยเหลือจนครบ
แล้วก็นำส่งไปยังถ้ำหลวงเป็นการเรียบร้อยค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารนำนายสุทธิศักดิ์สอนลำผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมปฐพีวิทยา
จุดนี้อยู่ห่างจากสรรปันน้ำไปทางทิศเหนือประมาณสักครึ่งกิโลเมตร
ซึ่งขณะสำรวจพบว่ามีความลึกประมาณ เก้าสิบ เมตร
ประกอบไปด้วยเครื่องปั่นไฟฟ้า เครื่องอัดลม รถไถขนาดจิ๋วไปปรับพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้กำลังใช้คนปรับพื้นที่เพื่อให้รถไถลงได้อยู่
แต่ขณะนี้ก็ได้ขนช่างขึ้นไปก่อน
ซึ่งนายสุทธิศักดิ์ก็บอกว่าวันนี้เป็นการปฏิบัติการเจาะโพรงเพื่อให้แสงสว่างเข้าไป
ก็ต้องลองส่องกล้องหรือว่าเจาะดูก่อนนะคะว่าจะขยายได้แค่ไหน
โดยโพรงที่เจาะอยู่ใกล้หาดพัทยาบีชมากที่สุด
ในช่วงเย็นนะคะนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมาอีกครั้ง
มาแถลงสรุปการทำงานภาพรวม
ในการค้นหาผู้สูญหายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอีกครั้ง

ท้องฟ้าเปิดไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม
พร้อมสั่งระดมเครื่องสูบน้ำเพิ่ม
หลังน้ำลดในระดับที่น่าพอใจ
พร้อมกับจัดชุดประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนท้ายน้ำ
เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องระบายน้ำเปิดทางให้หน่วยซิลเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
และเตรียมเบี่ยงเส้นทางน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติบนดอยผาหมีเพื่อไม่ให้ไหลลงสู่ถ้ำหลวง
พร้อมกับมีการปรัดกระแสดราม่าว่าเจ้าหน้าที่ไทยขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ชาวต่างชาติ
ที่ร่วมสนับสนุนภารกิจค้นหา ท่านผู้ว่าบอกค่ะว่าเป็นเพียงการสื่อสารคลาดเคลื่อนเท่านั้นค่ะ
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยังกล่าวอีกว่าขณะนี้มีบุคคลฉวยโอกาสแอบอ้างเรียรายเงินหรือว่ารับบริจาค
โดยอ้างว่าจะนำมาช่วยเหลือที่ถ้ำหลวง ก็เลยยืนยันอีกครั้งค่ะ
หน่วยงานราชการมีงบประมาณเพียงพอไม่จำเป็นต้องขอรับการบริจาค
หากพบเห็นก็ให้แจ้งเบาะแสเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมาย
ผมยืนยันนะครับว่าใครจะมาช่วยใครจะเอาความรู้มาใครจะเอาเทคโนโลยีมา
ใครจะเอาเครื่องมือใดมาเราน้อมรับหมดนะครับ
แต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่เราวางแผนตั้งแต่เดิมไว้
แล้วเราก็โพซีสหรือกระบวนการขยายการปฏิบัติการตรงนี้ไปโดยตลอดนะครับ
ว่าใครมาช่วยนะฮะถ้าต้องเป็นภาระกับพวกเราเช่นมาช่วยแล้ว
ต้องให้ค่าเดินทางต้องให้เราใช้จ่ายค่าที่พักต่าง
คงไม่ไหวเหมือนกันหรือต้องเช่าอุปกรณ์อย่างนี้เรารับไม่ได้นะครับ
เราก็ ที่ที่มีเทคนิคก็ถือว่า เพียงพอในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกัน
นี่นะครับในการแถลงข่าวพลตำรวจตรีชูรัตน์บานเง่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ก็แถลงถึงกระแสข่าวนะฮะว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไม่ใช่พื้นที่สีแดงอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ไม่ใช่พื้นที่ซุกซ่อนยาเสพติด หรือเป็นเส้นทางที่กระบวนการลักลอบมุดถ้ำเอายาเสพติดเนี่ยออกไปที่อื่น
แต่ในอดีตมีการลักลอบลำเลียงผ่านสันเขาของหุบเขาแดนลาวเท่านั้นไม่ใช่ถ้ำหลวง
สำหรับข่าวลือว่าเคยมีคดีจับกุมยาเสพติด หนึ่ง ล้านเม็ดที่ถ้ำหลวงก็เป็นความเข้าใจผิด
เพราะว่าข้อเท็จจริงคือจับกลุ่มได้ที่บ้านน้ำจำริมถนนพหลโยธิน
และกรณีที่ตชดถอนกำลังด่วนออกจากพื้นที่ที่ไปหาปล่อง
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นการประทะกับนักค้ายา
แต่เนื่องจากค้นหาปล่องเข้าถ้ำไม่พบ
จึงต้องไปค้นหาในจุดอื่น

นะครับ ตำแหน่งหน้าที่นอกจากเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าแล้ว ยังอยู่ในสายงานยาเสพติดนะเป็นเป็นผู้ช่วยสายงานเขา ในจังหวัดเชียงราย ผมก็ดูแลพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะหน้างานผมก็ดูแลด้านกฎหมายและสอบสวน นะ แล้วก็ได้มาร่วมและมาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดียาเสพติดรายสำคัญสำคัญ
หลายคดีนะครับ จึงขอยืนยันว่า ถ้ำหลวงแห่งนี้
ไม่ใช่เส้น ทางลำเลียงยาเสพติดหรือแหล่งพักแหล่งซุกซ่อนยาเสพติดแต่ประการใด
ดังนั้นถ้ำหลวงไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะครับ นี่นะครับ
ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่สีแดงอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันคุณผู้ชมช่วง
สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยนะครับก็มีเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด วี ห้า จากกองทัพ
กองทัพกองพันบินที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับศูนย์การบินทหารบกลพบุรี
ทำการขนย้ายรถแบ็คโฮลหนัก หนึ่งจุดสี่ ตัน
เพื่อให้ทีมกู้ภัยและทหารรบพิเศษ
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและทีมวิศวกรขุดเจาะ
ช่วยเคลียร์ทางที่บริเวณดอยผาหมีที่มีการขุดลงไป
หลังขณะขุดเจาะที่บริเวณโถงที่สามไปยังโถงที่สี่นั้น
ก็บอกว่ามีปัญหาอุปสรรคอยู่ตรงที่ความแข็งของหินนะครับนี่เป็นภาพที่
ใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะฮะบินแล้วก็นำอุปกรณ์ไปที่ยังเขา ซึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหลือระยะทางไม่ถึง สิบ เมตรแล้วนะครับก็จะเข้าถึงโถงสุดท้ายที่อยู่ภายในถ้ำ
สันนิษฐานว่าเด็กอาจจะอยู่ตรงนั้น
ทางกองทัพบกซื้อมาจากประเทศรัสเซียในปี สองพันห้าร้อย
ในราคาลำละ สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านกว่าบาทด้วยนะครับ